ถ้าเกิดว่าในช่วงวันแม่แบบนี้
ใครที่คิดว่าไม่รู้จะซื้อพวงมาลัย

อยากจะหาอะไรที่มันแบบเก๋น่ารัก
วันนี้ก็มีไอเดียในการนำเค้กรูปพวงมาลัยดอกมะลิ

เพราะว่าเค้กเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนพวงมาลัยจริงเลย

นี่เป็นเค้กหรือเป็นพวงมาลัย

หมู่บ้านยนดาวิวถนนพระยาตรัง

เป็นของนางสาวสุปรานีเพชรนุกูลนะคะ
ร้านกาแฟที่นี่คุณเห็นไหม
นี่คือเค้กวันแม่เป็นรูปพวงมาลัย
มองไกลนึกว่าก็เป็นพวงมาลัยธรรมดา

ดูเหมือนนะ มันคือทานได้จริงอะ
มีทั้งขนมเค้กอารัวรูปพวงมาลัยดอกมะลิอะไรต่างแบบนี้
แล้วก็เตรียมที่จะขายในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติด้วย

ที่ร้านจะทำขนมก็คือพวกเค้กพวกคุกกี้พวกเบเกอรี่ต่าง
ที่มีการประดับตกแต่งเยอะแยะมากมายหลายแบบนะคะ
รวมไปถึงเค้กหน้าพวงมาลัยดอกมะลิ
แล้วก็มีเค้กกระเช้าดอกไม้สีฟ้าด้วย

พร้อมกับรับเขียนคำแสดงความรักให้กับคุณแม่ด้วย
อันนี้เป็นคุกกี้เห็นไหมน่ารักมาก

ราคาก็ไม่แพงเลย ชิ้นละประมาณ สองร้อยสิบเก้า บาทนะ ถ้าเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ว่าเค้กกี่ปอนด์ก็ขนาดราคาก็แตกต่างกันออกไป แต่ว่าต้องให้จริงๆ เพราะว่ามีไอเดียในการค้าขาย
การทำมาหากินในช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้
ซึ่งจริงแล้วก็น่าจะมีอีกหลายร้านนะที่จะทำออกมาในช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้นะคะ
ครอยากให้เค้กคุณแม่รีบสั่งล่วงหน้านะจ๊ะ